เหตุการณ์ต่างประเทศที่ถูกบันทึกเอาไว้ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อย
นะครับนั่นก็คือเหตุโศกสลดที่เกิดขึ้น
หลังจากนักบินผู้ช่วยสายการบินเยอรมันวิงส์นั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทำให้ทั้งผู้โดยสารและลูกเรือทั้งลำเสียชีวิตทั้งหมดครับ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นำไปสู่การตั้งคำถาม แล้วก็การยกระดับความปลอดภัย มาตรฐานการบิน
รวมทั้งเกี่ยวกับสุขภาพจิตของนักบินด้วยครับ
นี่คือโฉมหน้าของนายอันเดรียส ลูบิส
ออกเดินทางจากสนามบินในเมืองบาร์เซโลนาของสเปนในตอนเช้า วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
มุ่งหน้าไปยังเมืองดุสเซลดอฟประเทศเยอรมนี
พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
แต่หลังจากออกเดินทางไปได้ สี่สิบ นาที
เครื่องบินก็ลดเพดานบินอย่างรวดเร็ว
และขาดการติดต่อในที่สุด
เครื่องบินได้พุ่งชนเทือกเขาแอลป์ในฝรั่งเศส

เหตุสลดครั้งนี้เป็นความตั้งใจของนายลูบิส
ที่ปฏิบัติหน้าที่นักบินผู้ช่วยในขณะนั้น
ฉวยโอกาสขณะกัปตันลุกออกไปเข้าห้องน้ำ

ก่อนที่จะตัดสินใจลดระดับเพดานบินลงอย่างรวดเร็ว

ไม่สนใจหอควบคุมการบินที่พยายามติดต่อมา
จนทำให้เครื่องดิ่งลงกระแทกเชิงเขาด้านล่าง
จากการตรวจสอบพบว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเพียงไม่นาน
นายลูบิสเคยค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการฆ่าตัวตาย
รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยของประตูห้องนักบิน
อีกทั้งยังปกปิดอาการป่วยไม่ให้สายการบินรับทราบ
และทำลายเอกสารหลายฉบับที่แพทย์ออกให้
นอกจากนี้เขายังเคยป่วยด้วยโรคซึมเศร้าเมื่อปี สองพันห้า
ต้องหยุดพักการฝึกกับสายการบิน
รวมถึงมีประวัติเข้ารับการบำบัดอาการอยากฆ่าตัวตาย

จนสามารถผ่านการทดสอบได้รับใบอนุญาตให้ทำการบินได้ตามปกติ
การก่อเหตุครั้งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนใกล้ชิด
ที่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นักบินผู้ช่วยรายนี้มีความสุขดี
และทางบริษัทก็ยืนยันว่ามีคุณสมบัติที่เหมาะสม
พร้อมสำหรับปฏิบัติหน้าที่
แต่แฟนเก่าของนักบินผู้ช่วยรายนี้ให้สัมภาษณ์ว่า

จะทำบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนจดจำชื่อของเขาได้
โศกนาฏกรรมเยอรมันวิงส์ไม่เพียงแต่สร้างความสะเทือนใจ

แต่ยังทำให้หลายฝ่ายวิตกถึงประเด็นด้านความปลอดภัยในการเดินทางด้วยเครื่องบิน ซึ่งโรเบิร์ตบอร์นักจิตวิทยาชาวอังกฤษ แสดงความกังวลว่าอาจจะเกิดการลอกเลียนแบบเหตุการณ์นี้ขึ้นอีก แม้ว่าผลศึกษาจากกลุ่มตัวอย่าง จะยังไม่ค่อยพบนักบินหรือลูก
ที่มีแนวโน้มต้องการฆ่าตัวตาย
แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะต้องการทำไป
เพราะอยากมีชื่อเสียงโด่งดังเช่นกัน

ยังเป็นการกระตุ้นเตือนสายการบินต่าง
เข้มงวดในมาตรการคัดกรองและออกใบอนุญาตมากยิ่งขึ้น

วิธีป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นซ้ำรอย
นอกเหนือจากการบังคับใช้กฎความปลอดภัย
ที่กำหนดให้ต้องมีนักบินอยู่ในห้องควบคุมการบิน
ตลอดระยะเวลาปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองคนแล้ว

จะต้องมีมุมมองในเชิงบวกเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตให้มากขึ้น
เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้นักบินที่มีปัญหา
สามารถเข้ารับความช่วยเหลือด้านการแพทย์
ก่อนจะกลับไปปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง
ข้อเสนอให้มีการประเมินทางจิตวิทยา
สำหรับผู้ที่จะเข้ารับการคัดเลือกเป็นนักบิน
พร้อมทั้งให้ปรับปรุงการตรวจสภาพร่างกายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
รวมถึงสร้างฐานข้อมูลทางการแพทย์รวบรวมข้อมูลของนักบิน
แบ่งปันกันระหว่างประเทศสมาชิก
ซึ่งคาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในช่วงต้นปีหน้า
ก่อนที่จะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในปีถัดไป
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้แก่ผู้โดยสาร
ในการคัดกรองผู้ที่จะทำหน้าที่พาพวกเขาไปยังจุดหมายปลายทาง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน